เราย้อนไปดูความสำเร็จของนักเตะทีมชาติไทย

และสุดท้ายเราต้องการชนะเท่านั้น
เพื่อเข้ารอบแล้วน้องก็ทำสำเร็จแล้วก็มีลุ้นนะครับ
ในเกมหน้าเพื่อโคต้าฟุตบอลโลกในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีครับ
เป็นเกมการแข่งขันนะครับในรอบแรก
ทีมชาติไทยลูกทีมของ
โค้ชระอิสระศรีทโรนะครับ
มีหนึ่งคะแนนเจอกับเกาหลีเหนือครับที่มีสามแต้ม
ไทยต้องชนะเท่านั้นนะครับถึงจะเข้ารอบแปดทีมได้
นาทีสามสิบแปดครับสุรัตน์เหมือนตาดึงจังหวะนะครับ
ล่อได้สองคนแล้วก็เหมือนจะกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่สุดท้ายบอลมันผ่านมาถึงทางสัมพันธ์เกษีครับ
ไม่ว่าจุดประสงค์ของเจ้าแบงค์สุรัตน์จะเป็นอย่างไร
แต่สุดท้ายไทยได้ประตูขึ้นนำจากสัมพันธ์ครับยิงง่าย
เสียประตูจนได้ครับบอลทางลึกคางคุกโชว์ครับ
หลุดเดี่ยวจังหวะนี้แล้วก็เลือกมุมเลยครับ
ตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งในช่วงสี่สิบห้านาทีแรก
แบบนี้เกาหลีเหนือเข้ารอบไทยก็ต้องเร่งหาจังหวะนะครับต้องชนะเท่านั้น
และพวกเขาได้ประตูครับนาทีเจ็ดสิบแปด
คิมปองฮยอกของเกาหลีเหนือเคลียร์บอลไม่ขาดเองครับ
แล้วถูกกรวิทยาสาครับฉกเข้าไปยิงดูสิครับ
กรวิทย์ก็มีโอกาสหลายต่อหลายครั้งนะครับในเกมเมื่อวาน
สุดท้ายครับเราชนะ สองหนึ่ง ครับจากประตูนี้ครับเป็นประตูชัย
โอ้เซ็งเลยครับเกาหลีเหนือเล่นเสมอเข้ารอบแต่สุดท้ายไม่ได้ครับ
จบเกมไทยมีสี่คะแนนครับเกาหลีเหนือมีสามคะแนน
อีรักษ์แพ้ญี่ปุ่นศูนย์ต่อห้ามีหนึ่งคะแนน
ทำให้ไทยนั้นเข้ารอบแปดทีมในฐานะรองแชมป์กลุ่ม
หากชนะกาต้าในเกมรอบแปดทีมได้ในวันอาทิตย์นี้ครับ
สายที่แข็งมาก แล้วก็เราเราไม่มีอะไรจะเสียในทุกแมตช์อยู่แล้ว เราก็พยายามวิ่งใส่
ให้เต็มที่ทุ่มเต็มที่ก็คือ ผ่านไปได้ก็ถือว่าดีสุดยอดครับ อีกแมตช์เดียวไปบอลโลกฮะก็ ต้องใส่ให้เต็มที่มีเท่าไหร่ก็ต้องใส่ให้หมดนะฮะก็คือ ต้องผ่านกาตาร์ไปให้ได้
ส่วนทีมชาติชุดใหญ่นะครับของฟุตบอล
ปรากฏว่าทีมไทยครับขยับหนึ่งอันดับจากร้อย
มาอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับจากผลงานในเกมอุ่นเครื่อง

แล้วก็ชนะตรีแดดแอนโตเบโกด้วยสกอร์เดียวกันทั้งสองนัด
ซึ่งทีมชาติไทยนะครับยังเป็นที่สามของอาเซียน
โดยเบอร์หนึ่งของอาเซียนยังคงเป็นเวียดนามนะครับ
อันดับหนึ่งร้อยสองของโลกแล้วก็ฟิลิปปินส์เป็นอันดับสองของอาเซียนนะครับ

ส่วนห้าอันดับแรกของโลกนะครับของโลกนะครับ
เยี่ยมนะครับขยับขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ
เบียดฝรั่งเศสลงมาเป็นที่สอง

ก็ส่งอุรุกวัยลงไปอยู่ที่หกครับ